อยู่ที่หน้าจอทีวีแล้วขยี้ตาห้าทีฮะ

พี่ตูนบอดี้แลมคุณหมอเหรียญทองมงกุฎวัฒนะ

นี่คือเหล่าคนที่ติดโผล่บุคคลแห่งปี

ไปมาคนหันมาถามอ้าวนี่นี่คือเบอร์หนึ่งของรัฐบาลไทย
นี่คือนายกเบอร์หนึ่งเคยเป็นเบอร์หนึ่งของคอสช.
เอามือลง เมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าตานาย อะไรฮะทำไมฮะ
ตาท่านท่านจะงับหัวผมอยู่แล้ว
รูปใหญ่โตมโหลานมากลุงตู่ตกขบวน
ไม่ติดสำรวจเลยใดบุคคลแห่งปีของซูเปอร์โพลฮะ

เป็นการสำรวจบุคคลของสังคมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ตัวอย่างสาขาแรกคนดีของสังคม

จะวิ่งให้กับเด็กวิ่งให้กับโรงพยาบาล
สำหรับสาขานี้ก็จะมีพี่ปิ๊กปวีนาหงษกุล
พี่บุ๋มดรบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีด้วยนะฮะ
ก็ช่วยเหลือสังคมกันค่อนข้างต่อเนื่องอยู่แล้ว
ส่วนสาขาที่สองสาขาคุณหมอของสังคม
ยงผู้วรวรรณบอกนี่คือท่านที่ให้ความรู้
ความเข้าใจเรื่องของโควิดมากเหลือเกิน
ตามมาด้วยคุณหมอเหรียญทองครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ท่านเป็นผู้ปกปักรักษาในเรื่องของสถาบันหลัก
แล้วพูดตรงกับใจท่านเป็นคนตรงมาตรงไป
ใครพูดไปหยามสถาบันไม่ได้เลย
ท่านจัดการเลยนะฮะติดมาเป็นอันดับสองครับ
อีกท่านหนึ่งคุณหมอนิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ

ส่วนอันนี้ต้องเชิญที่หน้าจอทีวี
บุคคลแห่งปีที่ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
แก้ปัญหาหนี้นอกระบบที่ดินทำกินแหล่งน้ำและอื่นๆ
มาเบอร์หนึ่งรองนายกประวิทย์วงสุวรรณ

ไม่มีเบอร์จุดหนึ่งเหรอที่มาก่อน๑
ไม่มีเหรอไม่มีหนึ่งคือหนึ่งฮะใครจะมาก่อนหนึ่งได้เหลือคนเดียว
ลุงตู่หายไปไหนไม่รู้เลยเอ้าไม่เป็นไรสาขานี้ไม่มีไปตรวจสอบสาขาอื่น อ่า
ผู้มีบารมีทางการเมืองท่านประธานชวนหลีกภัย
ประธานสภาท่านนุ่มใบมีดโกนอาบน้ำผึ้ง
ว่าท่านจะเป็นนายกไม่ว่าท่านจะเป็นรัฐมนตรี
ไม่ว่าจะเป็นอยู่บนบันลังหรือข้างล่างของบันลังฮะท่านยังคงเป็นแบบนี้ทั้งสิ้นครับ
รวมมาถึงนี่คือเบอร์หนึ่งนะฮะของผู้มีบารมีทางการเมือง
ประสานสสคุยกับสสในสภาในการควบคุมการประชุมการประชุมการอภิปราย
ชัดเจนท่านประธานชวนหลีกภัยอีกท่านหนึ่งท่านประวิตรวงษ์สุวรรณลุงป้อม
แหมสารพัดประสานลุงป้อมเอาอยู่หมดเลยนะครับ
ส่วนท่านที่สามพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนี่ก็ติดผู้
ผู้มีบารมีทางการเมืองเช่นเดียวกัน
อีกสาขาหนึ่งอาจจะไกลๆตัวหน่อยนะ แต่ว่าถ้าเป็นนักธุรกิจต้องรู้จักหมดแหละเจ้า
สัวสาขาเจ้าสัวนักธุรกิจช่วยเหลือสังคม
ก็มีคุณธนินเจรวนลซีพีใช่ไหมฮะมีคุณบรรทูลล่ำซำ
มีท่านเจริญสิริวัฒนภักดีไทยเบฟนะฮะนี่คือสาขาของนักธุรกิจเจ้าสัวนะครับ
ส่วน ทุกสาขาหมดแล้วเหรอหมดแล้วอะดิ
อ้าวแล้วลุงตู่อะนายกประยุทธ์จันโอชาหัวหน้ารัฐบาล
ตกสำรวจ หมด เลย หาทุก สาขาทุกแขนงวิชาหา ลุงตู่ไม่เจอหาย เซ็ตเลยทำอะไรไม่ได้สักอย่างก็ อยู่ ในเนื้อไป รายได้ก็ไม่มี
คุณสุประโชคไม่ตั้ง สาขาขึ้นมาสาขา หนึ่งเดียวกัน การช่วยเหลือคนผู้มี รายน้อยมันก็ ไม่มีเงิน เราไม่สามารถสำรวจได้อะ
แล้วเขาไปสำรวจสำรวจยังไงก็ไม่มีใครเอ่ยชื่อลุงตู่มาเลยฮะ
หรือเป็นเพราะอะไรลุงตู่ไม่ติดโผล่ไม่ติด หรืออย่างนี้ไหมเอาสาขานี้ไหมเอาสาขานี้ไหม
อะไรฮะ สาขาคุย กับไก่แห่ง ปี ได้คุยกับปู แล้วก็ ทำยังไงจะไปต่อยอด ได้ สิ่งสำคัญคือการติดต่อห่วงโซ่อุปทานคุย กับปู คุยกับไก่
ติดแน่ไม่มีไงเขาไม่ได้สำรวจสาขาคุยกับพวกสัตว์ทั้งหลาย
คุณสองคนต้องไปดูข่าวนะว่าผมเนี่ยทำอะไรมาบ้าง
ไปดูย้อนกลับไปดูว่าผมทำอะไรสำเร็จมาบ้าง
เออนี่ผม ผมตอบแทน ตอบแทนท่านนายก นึกก่อน นึก อ๋อเนี่ย
ขอเวลาสักสามวันได้ไหมคะ ผลงานเยอะ อ่าทำไมฮะ เยอะมากไง
นึกไม่ออกเหมือนกันนะครับหลายคนบอกว่าเอาล่ะ
ลุงตู่ไม่ติดโผล่ลุงตู่ตกขบวน
ไม่สามารถติดบุคคลแห่งปีในแขนงวิชาใดทั้งสิ้นได้เลยฮะ
คนก็เลยฮือฮาว่า อ้าว มีทั้งฮือฮา มีทั้งขำ ย้อนหลังด้วยมัน เซ็ตเลยมันทำอะไรไม่ได้ ไม่มีระเบิดนะ
ลุงตู่ตกขบวนแต่บางคนก็บอกว่าอะไรนะโพซุปเปอร์โพล
ไปสำรวจใครมา ไปสำรวจที่ไหน หรือไปสำรวจจักรวาลคู่ขนานมาหรือเปล่า
ทำไมบ้านใช้คำว่ากูในใจไม่เห็นเคยเจอเลยซูเปอร์โพล
ตัวอย่างนี้ไปสำรวจที่ธรรมเนียบรัฐบาลหรือเปล่าคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันตรวจสอบไม่ได้คือถ้าสำรวจทำเนียบ
ต้องรู้จักลุงตู่ไงแล้วมันกลายเป็นลุงป้อมคนเดียวฮะ
หรือสำรวจอย่าโกรธกันซุปเปอร์โพลชาวเน็ตเขาด่ามาเอาใจนาย
ตำรวจเราก็ไม่รู้ใครเป็นนายใครนะฮะแต่ชาวเน็ตเขาเม้นเอาเม้นทีละสาขาเลย
พี่ไดอะ โอ้อันนี้ทำจริง
โควิดเขาทำกันจะเป็นจะตายเขาทำงานหนักขนาดไหน

เขาทำงานหามรุ่งหามข้ามช่วยเหลือคน

ทีมงานกู้ภัยก็ทำงานสับปะเหลอที่ใจกล้า
ท้าทายโควิดแต่ไม่มีใครเผาให้
สับปะเลอทำให้ไม่เห็นมันติดเลย

อันนี้พี่ตูนสะดุ้งไปอีกหนึ่งเฮือก
หรือสาขาลุงป้อมลุงป้อม แก้ตอนไหนวะ

ทำเรื่องน้ำการแก้ปัญหาน้ำ
ท่านเป็นประธานไงในภารกิจนี้
ส่วนหมอยงหมอยงก็บอกอ้าวมีแต่คน
นี่ชาวเน็ตบ่นขนาดนี้เลยนะฮะแต่จริงท่านก็ทำงานอยู่แล้วนะครับ
แต่คนที่เด่นจริงแล้วมันไม่ติดโผล่ไปกับใครเขาเลย
คือหมอปลา มือปราบสัมภเวสีไม่มีสาขาไหนให้หมอปลาเลยเหรอ
ไม่มีเลยนะฮะ แล้วนี่ใส่เสื้ออะไรอะ
แซวกัน ชุดว่าที่แชมป์เหรอ ได้สาขาลิเวอร์พูล
เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นเลยให้ขึ้นว่ะ
เฮ้ยข้ามเป๊ปไปก่อน ปีนี้ข้ามเป๊ปไปก่อน อะไรนะ เหรอแหม
นี่เราพูดถึงหมอปลาเราไม่ได้พูดถึงเสื้อของหมอปลาสาย
นะฮะถ้าเกิดว่ารอบนี้นะครับซูเปอร์โพลสำรวจบุคคลแห่งปี
รอบนี้ไม่มีชื่อลุงตู่แม้แต่สาขาเดียวครับ
ค่ะไม่เป็นไรลุงตู่น่าจะยังไม่ตื่น

คนทำงานปิดทองหลังพระท่านก็ร้องเพลงบ่อยต้องเป็นห่วงนะ